คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณตา

แล้วคุณตาอยู่ในรถแบบไร้ลมหายใจ

รถคันนี้เนี่ยจอดอยู่ที่บ้านแล้วดูสิมันเป็นรถเก่ามากแล้วนะ

สภาพแบบนี้ค่ะตำรวจก็เลยแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น

นี่ตำรวจภูทรบ้านโป่งที่ราชบุรีนะก็ไปตรวจสอบ

นายวรกรแซ่จึงอายุแปดสิบปีค่ะ
แล้วก็จอดอยู่ในบ้านของคุณตานี่แหละ
อยู่ที่พื้นที่ตำบลหนองกบนะคะ

แล้วก็ขาขวาพาดอยู่บนคอนโซลหน้ารถ
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงค่ะ

ตอนเช้ายังเห็นตาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำดื่มที่ตู้

ทีนี้พอชาวบ้านช่วยตาก็บ่นกับชาวบ้านว่า

ชาวบ้านก็เลยพาตานั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างกลับมาส่งที่บ้าน
ทีนี้ตอนบ่ายคนรู้จักของคุณตามาหาที่บ้านนะ
ก็เรียกตาตา

แต่ประตูบ้านล็อกจากด้านใน

มองผ่านกำแพงเข้าไปในบ้าน

ตาเสียชีวิตแล้วอะค่ะตำรวจก็เลยคาดว่า

แล้วอาจจะมีโรคประจำตัวกำเริบหรือเปล่า

แต่ทีนี้พอไปนอนก็เสียชีวิตนะคะ